กาลสินวันนี้เขามีการปล่อยตัวนักโทษ

แล้วสองในสองร้อยนั่นก็คือตายายเก็บเห็ด
ที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่าดงระแดง
วันนี้คุณผู้ชมสองตายายออกมาแล้วนะคะก็ดีอกดีใจค่ะ
บอกว่ารอคอยวันนี้มานานมากแล้ว
วันนี้มีบรรดายญาติญาติมารอรับด้วยนะคะ
ตายายบอกว่าหลังจากนี้ก็จะกลับไปทำไร่ทำนาเหมือนเดิมนั่นแหละ
เพราะว่าอาชีพดั้งเดิมก็เป็นแบบนี้นะคะ
เอาล่ะเราก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ

วันนี้มีพิธีปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
โดยมีผู้ต้องขังได้รับการปล่อยตัวเป็นครั้งที่๒
จำนวนสองร้อยสามสิบเก้าคน
ซึ่งในจำนวนนี้มีสองตายายก็คือคุณตานายอุดมสิริสร
คุณยายเนี่ยก็คือนางแดงสองสามีภรรยานะคะที่ถูกจับกุมในคดีบุกรุกเข้าไปยึดถือครอบครอง
แล้วก็ทำประโยชน์ในป่าสงวนแห่งชาติดงระแนง
ที่เรารู้จักกันดีแล้วค่ะว่าก่อนหน้านี้เป็นคดีตายายเก็บเห็ดนะคะ

ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ศาลจังหวัดกาลสินพิพากษาจำคุก
สองตายายคนละสามสิบปีแต่ว่ามีการลดโทษให้เหลือสิบห้าปี
ทั้งสองคนได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นศาลอุทธรณ์
และสารอุทธรพิพากษาจำคุกคือ สิบสี่ ปี สิบสอง เดือน

สารดีกาพิพากษาจำคุกสองตายายคนละห้าปี
ในความผิดดังกล่าวคือ
โค้นไม้สักไม้กระยาเลยกว่าเจ็ดร้อยต้น

จากการบุกรุกพื้นที่ทำลายป่าเจ็ดสิบสองไร่
คิดเป็นความเสียหายต่อรัฐกว่า สองล้านห้าแสนบาท
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่สองตายาย

ก็เดินทางมารับด้วยนะคะที่บริเวณหน้าเรือนจำ
แน่นอนค่ะว่าได้รับอิสรภาพแบบนี้
ทุกคนก็รู้สึกดีอกดีใจนะคะ
คุณตาบอกว่าตัวเขาและภรรยารอมานาน
วันนี้ที่รอคอยที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะคะ
สามารถเดินออกมาจากเรือนจำได้
ตัวเขาและภรรยารู้สึกทราบซึ้ง
ในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่สิบ

ทำไร่ทำนาเหมือนเดิมอาชีพดั้งเดิมของเขา

ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือ
กลับมาใช้ชีวิตได้อิสระแบบนี้อีกครั้งค่ะ
หลวงเพิ่นครับ จึงได้
พ้นโทษออกมา ติดคุก เกือบสี่ปีครับ
เกือบสี่ปีเนาะ มายืนวันนี้ พ้นโทษไปแล้วบัดนี้ จะได้มีความสุขไป ตลอด เฮาสิเฮ็ดหยังต่อครับ
เฮ็ดหน้ากับอาชีพก็ได้ อืม เอาคุณตาคุณยาย
หมดทุกข์หมดโศกแล้วนะคะออกมาทำมาหากินเหมือนเดิม
ก็มีการเอาคดีนี้ไปเทียบเคียงกับคดีเสือดำด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้คือคนจนเข้าไปเก็บเห็ดในป่า

เอาละส่วนทางญาติเนี่ยบอกว่าสองตายายเป็นคนยากจนนะคะ
ทำนาทำไร่แล้วก็ปกติเข้าไปเก็บเห็ดในป่า
ดงระแนงเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนี่แหละค่ะ
แต่ว่าวันเกิดเหตุเจ้าหน้าที่มาพบตัดไม้พอดี
จึงถูกจับดำเนินคดีทั้งสองคน
วันนี้ก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษปล่อยตัวแล้วก็ถือว่าโชคดี
ตายายก็จะกลับไปเริ่มต้นกับชีวิตใหม่
เอาล่ะไม่เป็นไรหรอกก็คือถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเห็นว่าทำผิด
ก็ต้องว่าไปตามนั้นเพราะว่าไม่งั้นแล้ว
เจ้าหน้าที่เองก็จะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งห้าเจ็ด
แต่ว่าต้องมีมาตรฐานใช้มาตรฐานเดียวกันกับคนรวยด้วยนะ
ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคำพูดที่บอกว่า
คุกเป็นพื้นที่เฉพาะคนจนเท่านั้นค่ะ